เรื่องนี้เหตุการณ์นี้ก็ต้องตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัดครับ
เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปตลาดกับสามีของเธอไปซื้อไข่ไก่
คิดเลยว่านั่นคือการเดินตลาดครั้งสุดท้ายของเธอ
ระหว่างซื้อไข่ไก่อยู่ได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
เธอล้มกองกับพื้นเลยคุณขวัญคุณผู้ชม
กระสุนเจาะเข้าที่หลังทะลุตับเธอครับ
แล้วอาการสาหัสสุดท้ายเธอตายนะฮะ
ตำรวจสภปลวกแดงที่จังหวัดระยองครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในตลาดนัดแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดง
นางสาวรัฐอายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวกัมพูชาครับ
ถูกกระสุนยิงเข้าที่หลังทะลุตับเจ็บสาหัสครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วต่อมาเธอเสียชีวิต
เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณห้าทุ่มครับ
เธอไปตลาดแห่งนี้เพื่อไปซื้อกับข้าว
ไปซื้อไข่ไก่กับสามีของเธอช่วงเย็นเมื่อวานครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าระหว่างที่
นางสาวรัฐเนี่ยกำลังยืนซื้อไข่ไก่
ไม่นานนักนะครับได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
แล้วนางสาวรัฐเธอก็ล้มกองกับพื้น
สามีของเธอชาวบ้านแถวนั้นตกใจมาก
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สามีผู้ตายอายุสี่สิบสองปี

แล้วไม่รู้ว่ากระสุนมาจากไหน
ใครเป็นคนยิงไม่รู้จริง
แต่ยืนยันได้ว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทีนี้คุณผู้ชมคุณขวัญมันมีประเด็นตรงนี้

ชาวบ้านบางคนเขาสงสัยในตัวของสามีผู้ตาย
เพราะว่าหลังจากพาเมียไปถึงโรงพยาบาลเสร็จแล้ว
เหมือนท่าทีคล้ายกับมีพิรุษ

หลบหลบออกไปด้านข้างตึกโรงพยาบาล
ก็เลยสงสัยว่าแอบเอาอะไรไปทิ้งหรือไม่อย่างไร
สันนิษฐานว่านายรัฐาอาจจะพกปืนไปเดินตลาด
แล้วพลาดทำปืนลั่นใส่เมียตัวเองก็เป็นไปได้
แต่ก็ยังไม่ได้ฟันทงรอตรวจสอบ
ค้นรอบโรงพยาบาลยังไม่เจออาวุธปืนใดนะครับ
วันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปยังพื้นที่ตลาดที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละฮะ

แม่ค้าบอกเลยนะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้เอาจริงนะ
เช้าวันนี้ตลาดเงียบมากซึ่งปกติคนจะคึกคัก
แล้วช่วงนี้กินเจด้วยคนก็จะมาซื้อกับข้าวเจ

ที่ผ่านมา สี่สิบ กว่าปีไม่เคยเกิดเหตุรุนแรง
ไม่เคยมีเสียงปืนดังโป้งป้างมาก่อนนะ
เต็มที่ก็มีคนต่อยกันตีกันก็เท่านั้นเอง
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

อันนี้เจ๊ขายร้านลอตเตอรี่บอกนะฮะ

สอบปากคำเสร็จปล่อยตัวไปก่อนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าอีกไม่เกินสองวัน
รับรองว่าคดีนี้จะมีความชัดเจนอย่างแน่นอน

คือถ้ามันเป็นลักษณะปืนลั่นนะ